มีความคืบหน้ากรณีที่ตัวตึงประจำหมู่บ้าน
ก็คือในป๊อกใช้ปืนยิงเพื่อนบ้าน
ตายกลางถนนกลางวันแสกๆนะครับ

โดนจับได้ค่ะห้องเช่าแถวสมุทรสาคร

นะฮะ

เมื่อวันที่เกิดเหตุวันที่สิบห้ามีนาคม
ที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา
ที่เราก่อเหตุใช้วุฒิปืนยิงผู้ตาย

เมื่อ สิบห้า มีนาคมในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ป๊อกพรศักดิ์อายุสามสิบหกครับ
ใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านอายุสี่สิบเอ็ดตายกลางถนน
ในซอยดงศักดิ์ครับอำเภอโพธาราม

หน้าอกหนึ่งจุดรวมเป็นห้าจุดด้วยกัน
เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญครับ

ยังไม่พอครับยิงเสร็จตะโกนดังลั่น
สะใจโว้ยกูยิงคนตาย

จับภาพคนร้ายขับรถเก๋งหลบหนีเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ

วันผ่านไปครับตำรวจสภ.โพธาราม

นายกเทศมนตรีอ้อมน้อยให้เบาะแส
ว่าหนีไปกบดานอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ตำบลอ้อมน้อยที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ก็เลยไปจับกลุ่มตัวพร้อมกับของกลาง

เขาเอาไปซ่อนในคอนโซลหน้ารถนะฮะ

มาสอบสวนต่อที่โรงพักโพธาราม
ก็สารภาพว่ายิงเพื่อนบ้านตายจริง

ผู้ตายเคยย่องเข้ามาหาเมียเขาหลายครั้ง

แต่เนื่องจากว่าตำรวจไล่ตามไล่บี้เขา

และนำรถไปจอดไว้ที่อำเภอบางบัวทอง

อ้อมน้อยสมุทรสาครก่อนจะโดนจับ

เขาบอกว่าเขาโกรธผู้ตายมานานแล้ว
มีโอกาสเคลียร์ใจกับผู้ตายวันที่เกิดเรื่อง

เฮ้ยสะใจโว้ยยิงคนตายใครมีอะไรหรือเปล่า
เขายืนยันว่าไม่ได้ตะโกนพูดแบบนั้น
แต่ตะโกนบอกแฟนว่าให้รีบขึ้นรถ
สงสัยชาวบ้านน่าจะเข้าใจผิด

ป๊อกคือด้านซ้ายนั่งหน้าสลดเลยครับ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์ส่วนผู้ตายคือด้านขวา

เขาอยากฝากขอโทษทางครอบครัวและญาติของผู้ตาย
และเขายืนยันว่าจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนโหดเยี่ยมอมหิตขนาดนั้น

กะให้ถึงตายไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบนั้น
เขาเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ที่ทางครอบครัวทางครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่า
สะใจเว้ยอ่านี่ฆ่าคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย

นั้น อืม อืม ไม่ใช่คนโหดร้ายครับ
ทุกวันนี้ตอนนี้ที่เสียใจกับสิ่งที่ทำ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืน
ป๊อกปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
การจับกลุ่มในป๊อกครั้งนี้ทำให้ญาติของผู้ตายต่างก็
โล่งใจไปตามๆกันว่าปิดคดีจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้ตามกฎหมายครับ